กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปคืนความสุขให้กับเกษตรกรไทย

จะพาไปรู้จักกับเกษตรกรคนหนึ่งนะครับในอำเภอบ้านเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
เกษตรกรท่านนี้นะครับดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ
โดยเขานั้นสามารถบริหารจัดการพื้นที่ ห้า ไร่แล้วครับ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ปีละกว่า หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว
ไปดูกันหน่อยสวนเกษตรผสมผสานแห่งนี้นะครับ
มีเนื้อที่ห้าไร่อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลทรัพย์ทวีอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราธานี
โดยมีทางด้านนายพันธรักษ์แก้วพลีเป็นเจ้าของภายใต้ชื่อไร่แสนสุขรักพันไม้ครับ
โดยพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับจะปลูกทุเรียนเป็นหลักนะครับแล้วก็เสริมด้วยผักผลไม้ที่ให้ผลผลิตเร็ว
และราคาดีจำพวกมะนาวฝรั่งกิมจูกล้วยมะพร้าว
ส่วนพื้นที่ว่างนะครับก็จะปลูกพืชผักต่างๆที่มีทั้งผักหวานผักเหลียงชะอมใบเตยหอมต้นจิกนาและต้นชะมวง
ทั้งยังขุดบ่อปลาบริเวณกลางไร่นะครับเพื่อเลี้ยงปลาดุกปลาตะเพียนและปลาสวายอีกด้วยนะครับ
เจ้าของไร่เนี่ยเล่าว่าต้องการนำความรู้ด้านเกษตรนะครับมาพัฒนาบ้านเกิดจึงเริ่มสร้างไร่แสนสุขนี้ขึ้นมาครับ
โดยยึดแนวทางตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายดึงชาวบ้านที่สนใจมาร่วมด้วย
นอกจากนี้เขายังขยายพันธุ์กล้าไม้เพื่อขายให้แก่ผู้ที่สนใจอีกด้วยครับ ค่ะ
เราก็มีการขยายพันธุ์พืชจากต้นแม่พันธุ์ต่างๆที่เราปลูก
จะสังเกตได้ว่าในไร่แสนสุขนี้จะทำการปลูกพืชระยะประชิดนะ
ระยะประชิดก็คือส่วนหนึ่งไว้เอาผลผลิต และก็ส่วนหนึ่งที่ระยะประชิดเนี่ยเราไว้เอากิ่งพันธุ์นะแล้วก็เราขยายกิ่งพันธุ์ ให้กับลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมไร่แสน
ออกไปจำหน่ายในพื้นที่ของตามตลาดต่างๆนะ ปัจจุบันนะครับไร่แห่งนี้สามารถสร้างรายได้ปีละกว่าหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียว
โดยยึดแนวทางบริหารจัดการผลผลิตภายใต้โครงการ ห้า ไร่ หนึ่ง ปี หนึ่ง ล้าน
ซึ่งรายได้นะครับมาจากการขายผลผลิตในไร่รวมถึงกิ่งพันธุ์และกล้าไม้แบ่งแยกแบบนี้
เขาจะเก็บผักขายได้วันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ปีก็ขายได้ สองแสนถึงสามแสนหกหมื่น บาทนะครับ
แล้วนอกจากนี้ยังขายผลมะนาวและกิ่งพันธุ์อีกปีละ สามแสนถึงสี่แสนบาท
เท่านั้นไม่พอครับขายฝรั่งและกิ่งพันธุ์อีกปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท
ไม่พอไม่พอมีอีกขายปลาที่เลี้ยงเอาไว้ในบ่อปีละสามครั้ง
รายได้รวมเนี่ยก็ หนึ่งแสน บาท แล้วก็นอกจาก นี้ยังมีรายได้จากการขายทุเรียนและพริกสดอีกอย่างน้อย โอ้โ ฮ
ปีละ สามแสนถึงสี่แสนบาทโอ้โหนี่ยังไม่รวมรายได้จากการขายผลไม้อื่น
รอวันให้ผลผลิตที่จะออกผลออกมาอีกด้วยนะครับ
ชื่นชมนะคะเห็นเป็นแนวทางที่ดีนะคะใครที่อยากจะนำวิธีการนี้มีพื้นที่บ้างเนี่ย
ก็เอาไปใช้เอาไปปลูกได้นอกจากเราจะมีกินเองแล้วเนี่ย
ก็ยังขายได้ด้วยแบ่งปันได้ด้วยนะคะ ถูกต้องแล้วเป็นอยู่อย่างพอเพียงนะคะ